ไปดูความเคลื่อนไหวของเจ้าแหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นกันหน่อยนะครับ
เว็บไซต์ของสภามวยโลกรายงานผลการชั่งน้ำหนัก
วันก่อนการชกนะครับในรุ่นซุปเปอร์เวท
ปอนด์ระหว่างศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น

ก็จะเจอกับคู่ปรับนะครับคาลอสคูเอดาอดีตแชมป์โลกชาวเม็กซิโก
ปรากฏว่าเจ้าแหลมเนี่ยชั่งได้ ห้าสิบสี่จุดหก กิโลกรัม
หรือคิดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสาม ป.
ก็มากกว่าคู่ชกเพียงเล็กน้อยนะครับ
ซึ่งคูเอดาสเองเนี่ยชั่งได้ ห้าสิบสี่จุดห้า กิโลกรัมนะครับ
แม้ว่าน้ำหนักเนี่ยยังเกินกันอยู่นะครับ
แต่ก็ยังพอมีเวลาที่จะทำให้ทั้งคู่เนี่ย

ส่วนเสียหุยสุรชาติพิสิทธิวุฒินัน

ก็เปิดเผยจุดแข็งของศรีสะเกดนะครับ

แต่มักจะแผ่วปลายในช่วงปลายยกนะครับ

ก็น่าจะคว้าชัยชนะได้นะครับ ก็จะใช้ความฟิตนะฮะที่ที่ที่จะ บดเขา เพราะโดยความเร็วจังหวะฝีมือเนี่ย เราก็ต้องยอมรับว่า
แต่ว่าสภาพของเขาเนี่ย เขาจะดีในในช่วงต้นๆแต่ช่วงปลายเนี่ย ช่วงปลายในแผ่ว นะซึ่งถ้ายืดเยื้อไปเนี่ย
เราก็มีความหวังว่า ก็มีโอกาสที่ที่จะชนะครับ
ที่จะนำแชมป์แชมป์โลกกลับเมืองไทย ย้ำแฟนมวยทั่วประเทศเลยนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นพบกับคาร์ลอส คุเอดาสไทยรัฐทีวีของเราครับถ่ายทอด
ในวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจนไปถึง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ